คุณผู้ชมคะจากเรื่องของอสังหา

ใครที่กำลังสนใจจะไปศึกษายังสหราชอาณาจักรนะคะ
ติดตามให้ดีเพราะว่าคุณสุพัตราศรีปัชฉิมเนี่ย

แล้วก็พาไปที่เมืองหลวงก็คือคาดิสนั่นเองนะคะ
ที่นั่นเนี่ยมีมหาวิทยาลัยแพทย์ชั้นนำ
แล้วก็มีโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาชั้นนำด้วยนะคะ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้เลยค่ะ
อันดับหนึ่งของสหราชอาณาจักร

มีแนวคิดสร้างนักเรียนให้มีความสามารถรอบด้าน
ทุกปีมีนักเรียนระดับหัวกะทิจากทั่วโลกเข้ามาเรียนที่นี่
เด็กเหล่านี้เก่งเหนือกว่าเด็กทั่วไป
พวกเขามีความมุ่งมั่นที่จะผลักดันตัวเองไปสู่ความสำเร็จ
โรงเรียนจะสร้างให้เขาเป็นคนเก่งที่มีความพร้อมในทุกด้าน
วรวัตรถวันเถลิงฤทธิ์นักเรียนไทยที่คาดีฟซิกฟอร์มบอกว่า
ที่นี่สอนให้เด็กเข้าใจสาขาหรืออาชีพที่จะศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย
ว่าแท้จริงแล้วเรามีความพร้อมที่จะเรียนหรือทำอาชีพนั้นหรือไม่
เช่นเดียวกับรักษินาผ่องเสริมสุขบอกว่า

ให้เด็กเลือกเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเอง
ใช้ศักยภาพที่มีอยู่ให้โดดเด่นออกมา

เขาก็แนะนำมหาวิทยาลัยแนะนำเหมือนแบบเออ
เนี่ยนะ personal statement สำคัญขนาดนี้นะ

แต่คุณต้อง take into consideration หลายอย่าง

คาร์ดิฟซิกฟอร์มรับนักเรียนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป
ต้องมีประวัติการเรียนยอดเยี่ยม
และผ่านการสอบคัดเลือกหลักสองวิชา
คือภาษาอังกฤษกับคณิตศาสตร์
เด็กยังสามารถเลือกเล่นดนตรี กีฬา

นักเรียนคาร์ดิฟซิกฟอร์มจึงเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ทางวิชาการ
และเป็นนักกิจกรรมด้วย
จากคาร์ดิฟ Sixth Form เรามุ่งไปยังมหาวิทยาลัยคาร์ดิฟ
ที่นี่มีความเป็นเลิศทางวิชาการงานวิจัย
หนึ่งในคณาจารย์สำคัญคือศาสตราจารย์มาตินอีแวน
ผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์
เป็นขั้นตอนสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วย
อาจารย์หมอจะคอยแนะนำถึงจังหวะการปั๊มหัวใจที่ถูกต้อง
ฝึกจนชำนาญเพื่อให้นักศึกษาเหล่านี้
จบเป็นแพทย์ที่มีคุณภาพ
As we look now into the future, people maybe don't take enough exercise. เดวิด วิลสัน ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการคัดเลือกนักศึกษาแพทย์กล่าวว่า
การสอนนักศึกษาแพทย์เน้นให้มีปฏิสัมพันธ์กับคนไข้

อาจารย์จะคอยดูแลเรื่องวิชาการและสุขภาพจิต
เมื่อเขาเครียดจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวทเข้ามาให้คำแนะนำ
เพราะนักศึกษาแพทย์เหล่านี้คือความหวังของคนทั้งโลก
นัชชานันภูลวรลักษณ์นักศึกษาแพทย์บอกว่า
ช่วงชั้นปีที่สามได้เริ่มเข้ามาฝึกงานในโรงพยาบาล
สิ่งที่อาจารย์เน้นย้ำคือการสื่อสารกับคนไข้
เพราะจะทำให้รักษาโรคตรงตามอาการ
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดถึงแม้ว่าเราจะเก่งแค่ไหนถ้าคุยกับคนถ้า
คุยกับคนไข้ไม่ได้หรือสื่อสารไม่ดีพอ
มันอาจจะเกิดความไม่เข้าใจไม่ตรงกัน

มาก

คาร์ดิฟเป็นเมืองหลวงของเวลส์ อดีตเป็นเมืองที่มั่งคั่งด้วยเหมืองถ่านหิน
ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักร
สุพัตราศรีปัชชิมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองคาดิฟต์สหราชอาณาจักรค่ะ